ที่แล้วเราเล่าไปล่าสุดตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่า สามสิบแปด ตัวแล้ว
คือผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเลยว่าสารเคมีแน่
สารเคมีแน่นอนแต่จะเป็นสารเคมีอะไร
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ต้องใช้เวลานะคะ
รถแบ็คโฮลกำลังฝังซากเลยค่ะ
ปลากระเบนราหูเพศเมียขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

บริเวณริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองนะคะ
ที่วัดแม่น้ำตำบลท้ายหาดอำเภอเมืองสมุทรสงคราม

ปลากระเบนราหูในแม่น้ำแม่กลองและลำคลองต่างๆตาย สามสิบแปด ตัวแล้ว
ส่วนสองตัวเพศเมียที่หนีตายรอดมาได้กำลังท้อง
ตอนนี้อยู่ในบ่ออนุบาลศูนย์เพาะเลี้ยงประมงชายฝั่งสมุทรสงคราม
สัตวแพทย์หญิงนันทริกาชันซื่อ
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็บอกว่า
สาเหตุที่ปลากระเบนราหูเจ้าพระยาตายจำนวนมากแบบนี้

เกิดจากสารพิษแน่นอนค่ะเป็นสารเคมีมีพิษที่เป็นอันตรายต่อไต
เป็นอันตรายต่อระบบเหงือกทำให้ความสามารถในการคุมสมดุลของร่างกายเสียไป
จากการตรวจเลือดพบค่าในเลือดผิดปกติสูง สามสิบถึงสี่สิบ เท่าเลยนะคะ
บางตัวสูงกว่านั้นด้วยนะคะตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าสารเคมีที่ว่านี้เนี่ย
เป็นสารเคมีชนิดไหนต้องสำรวจในพื้นที่อีกครั้ง

เพราะว่าปลากระเบนราหูที่ได้รับสารเคมีเนี่ย
คือส่วนใหญ่ออกฤทธิ์เร็วตับไม่มีการสะสมของสารเลย

เดี๋ยวตอนนี้ต้องรอดูว่าเป็นสารเคมีชนิดไหน
ที่ทำให้ปลากระเบนราหูตายเป็นจำนวนมากขนาดนี้นะคะ